ส่วนเหตุการณ์นี้ครับชายหญิงคู่นี้เขาเป็นแฟนกัน
เขานัดเจอกันครับตั้งใจว่าจะขี่รถมาเจอกันค่ะ
ใกล้ถึงจุดนัดพบแล้วปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะ
โดนรถเก๋งเนี่ยชนเข้าอย่างจังร่างกระแทกกับต้นไม้
ไฟลุกไหม้เสียชีวิตในขณะที่คนขับรถเก่งเองนั้น
เห็นว่าเป็นครูด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมถึงพุ่งชนอย่างจังแบบนั้น
ดูภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดใกล้กับที่เกิดเหตุครับ

ถ้าเราตั้งใจฟังเสียงดีเนี่ยนะฮะ จะมีเสียงชนก่อนครั้งหนึ่ง
ก่อนที่รถเก่งคันนี้จะพุ่งมาแล้วชนบริเวณนี้อีกทีหนึ่ง
ขยักแรกนั่นคือชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็หักหลบเสียหลักมาชนข้างทางอีกทีหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้น หก ตุลาช่วงประมาณ หกโมงเย็นนิดๆฮะ นี่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านกุฎพระครับอำเภอชนแดนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ต่อมาตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุรถเก๋งสีบรอนซ์ครับ
อยู่ข้างทางสภาพด้านหน้าพังยับเยินมีร่องรอยถูกไฟไหม้เสียหาย
ขยับห่างออกไปไม่ไกลครับมอเตอร์ไซค์สภาพถูกไฟไหม้
เหลือเพียงแต่ซากเศษเหล็ก และที่น่าเศร้าก็คือพบร่างของนางสาวหยาดฟ้า
หรือว่าปูอายุเพียง สิบเก้า ปีครับ บาดแผลฉกรรจ์ร่างถูกอัดติดอยู่ที่โคนต้นไม้ อืม
บริเวณตรงจุดนี้ครับ เจ้าของรถเก๋งชื่อว่านางนัทนิชาอายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเธอบอกว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าจะกลับบ้าน
เพราะมันประมาณหกโมงเย็นนิดกำลังขับรถกลับบ้าน ได้ไหม
ถึงจุดเกิดเหตุนะครับคุณครูที่เป็นเจ้าของรถเก๋งเนี่ยบอกว่า
จังหวะที่เห็นมอเตอร์ไซค์ขี่อยู่ข้างหน้าเธอตัดสินใจจะแซงขึ้นมาครับ
พอจังหวะแซงขึ้นมามันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวพอดี
พอเลี้ยวปั๊บเหมือนเลี้ยวตัดหน้ารถของเธอซึ่งกำลังขยับแซงขึ้นมาแล้วเนี่ย
ก็เลยพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเข้าอย่างจัง ด้วยแรงชนนะฮะ
มอเตอร์ไซค์กระเด็นไปติดกับต้นไม้แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
คนขี่มอเตอร์ไซค์ตายตรงจุดเกิดเหตุในขณะที่รถของคุณครูเองนั้น
ก็ฉลบมาแล้วก็ชนเข้าข้างทางตรงจุดที่ไปเจอแล้วก็มีไฟไหม้เช่นเดียวกัน
สภาพหน้ารถพังเสียหายนะครับ
ทันทีที่รู้ข่าวนี่เขาช็อกมากเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเดินทางมาจากสุรินทร์
นัดเจอกับแฟนสาวก็คือคุณหยาดฟ้าหรือว่าน้องปูเนี่ย
ตรงจุดนั้นแหละใกล้จะถึงแล้วใกล้จะมาเจอกันแล้ว
ไม่ทันได้เจอหน้า กลายเป็นว่าแฟนนั้นต้องมาสิ้นใจตายตรงจุดนี้ฮะ
ล่าสุดครอบครัวนั้นเตรียมสถานที่เพื่อรับศพน้องปูนะฮะนางสาวหยาดฟ้าเนี่ย
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองปลาหมอในพื้นที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
หลังจากที่นำร่างไปผ่าพิสูจน์ชันสูตรที่โรงพยาบาลพิษณุโลกนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วพอนำร่างมาถึงที่วัดบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
และครอบครัวยังไม่พร้อมให้ข้อมูลหรือให้สัมภาษณ์ใด